ดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยค่ะเกิดขึ้นที่หนองคาย
เด็กอายุสักสิบถึงสิบสามปีเป็นวัยที่แบบอยากรู้อยากลองไง
แล้วก็ชวนเพื่อนไปเล่นกันห้าคนปรากฏว่าประทัดเนี่ยมันระเบิดตู้มา
โอ้โห มือเละ เลยนะคะ ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ระเบิดถูกริมฝีปากใบหน้าด้วยค่ะ โอ้ ระเบิดใส่มือนะเหตุนี้ น่ากลัว นะครับ
เนี่ยตอนที่ตำรวจเข้าไปตรวจสอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านกุฎแกลบ
ที่ตำบลนาหนังอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายเนี่ยนะคะ
ก็เห็นชาวบ้านกำลังจับกลุ่มกันเลยคุยกันถึงเรื่องนี้
ทีนี้จากการสอบถามก็รู้ว่ามีเด็กชายในหมู่บ้านห้าคน
อายุประมาณนักสิบกว่าขวบอะค่ะสิบปีถึงสิบสามปีก็เล่นประทัดกัน
แล้วประทัดมันระเบิดใส่มือระเบิดใส่ตามร่างกายได้รับบาดเจ็บ
เอาตัวส่งโรงพยาบาลหนองคายไปแล้วนะคะ
ทีนี้เด็กชายเอได้เล่าข้อมูลให้ฟัง
บอกว่ารุ่นพี่เนี่ยมาชวนไปดูการจุดประทัดเล่นพาไปท้ายหมู่บ้าน
แล้วรุ่นพี่เขาประดิษฐ์ประทัด
เอาประทัดลูกบอลแกะเอาดินปืนนะคุณ

ชวนกันไงแก๊งเด็กผู้ชายในหมู่บ้านเนี่ยอ้าวมามามาเล่นด้วยกัน
แต่ตอนจุดประทัดเนี่ยน้องคนนี้เด็กชายเอเนี่ยนะไปหลบอยู่หลังเสา
ห่างจากจุดที่มีประทัดสักแปดเมตร รออยู่นานไม่ได้ยินเสียงประทัด
แล้วก็อย่างที่บอกค่ะรุ่นพี่ที่จุดประทัดอยู่ก็เลยแบบเอ้ย
ทำไมมันยังไม่ได้ยินเสียงประทัดก็เลยชะโงกออกมาดู
จังหวะนั้นเองเป็นจังหวะที่ประทัดมันระเบิดตู้มมาเลยค่ะ
มันมีเศษอะไรต่างกระเด็นใส่ได้รับบาดเจ็บ
เพื่อนอีกคนนึงนะโดนสะเก็ดระเบิดสะเก็ดประทัดเนี่ยค่ะถูกริมฝีปาก
ส่วนรุ่นพี่อีกสามคนที่ถือประทัดก็เห็นแต่กองเลือดเต็มไปหมดเลย
ส่วนทางด้านร้อยตำรวจเอกสดใสแพงงา รองสารวัตรปราบปรามสภ.โพนพิสัยนะคะ
ก็บอกว่าพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นต้องย้ำเตือนเลยผู้ปกครอง
ตักเตือนบุตรหลานด้วยนะอย่าให้ซื้อประทัดมาเล่นไม่ว่าจะกรณีใดเลย
เพราะว่ามันอันตรายมากจริง ๆ นะคะ แล้วยิ่งช่วงนี้ด้วยคุณผู้ชมใกล้จะออกพรรษาแล้ว
เขาก็จะมีการเล่นประทัดในหลายพื้นที่
หลังจากนี้ตำรวจเองก็ต้องไปเข้มงวดในการตรวจสอบร้านค้าต่างมากขึ้น
เพราะว่าการจำหน่ายพวกประทัดดอกไม้เพลิง ถ้าไม่ได้รับอนุญาตอันนี้ผิดกฎหมายเลยนะคะ